พอเราพูดถึงโหราศาสตร์ก็จะบอกอู้ทำไมงมงายจังทำไมต้องเชื่อด้วยอะไรพวกนี้
มันเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น เป็นการอธิบายที่เข้าใจได้ และไม่งมงาย
สืบทอดทำปฏิทินจีนหนำเอียงต่อครับผม
จริงๆปฏิทินเป็นของคู่กันกับคนไทยแล้วก็ทุกๆบ้านอยู่แล้ว
ปฏิทินเนี่ยไม่ใช่แค่บอกวันและเวลานะครับ
ความสำคัญของมันเนี่ยคือสามารถย้อนกลับไปดูอดีตได้
วันนี้เรามีนัดนะ มีกิจกรรมสำคัญเป็นสื่อกลางที่สามารถมาจดบันทึกได้
คือปฏิทินของเราเนี่ยปฏิทินหนำเอียงเนี่ย
เราได้ทำมาแล้วเอ่อสามสิบ กว่าปีแล้วครับผม
คนจีนส่วนมากครับก็เวลาทำกิจกรรมอย่างเช่นแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรพวกนี้

ก็จะมีความเชื่อว่าเออพอมันเป็นกิจกรรมมงคลหรือเป็นกิจกรรมสำคัญในชีวิตเนี่ย
เราสมควรจะดูฤกษ์เพื่อให้เป็นสิริมงคล
ความแตกต่างระหว่างปฏิทินจีนกับปฏิทินไทยครับ
ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่แล้วเนื่องจากศาสตร์ของแต่ละอันนะครับไม่เหมือนกัน
ของเราเนี่ยจะเบสหลักๆเลยเป็นปฏิทินจีนมากกว่าเป็นโหราศาสตร์ของจีนนะครับ
บางทีเนี่ยคือถ้าสมมติเราเอาหลายศาสตร์มารวมกันเนี่ย
มันจะค่อนข้างปนแล้วมันจะมีบางอย่างที่ค่อนข้างขัดแย้งกันนะครับ
เราเลยต้องยึดยึดศาสตร์หนึ่งให้มันเป็นหลักก่อนนะครับผม
แต่วันต่างๆ เรามาอยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องค่อนข้าง
ซึ่งก็จะมีเข้ามาอยู่ในตัวปฏิทินอยู่แล้วอะครับผม
หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าปฏิทินเนี่ยอ่านยังไง
ทำไมมีแต่ตัวจีน เดี๋ยวผมจะลองมาอธิบายคร่าวๆนะครับ
หน้าแรกเลยเนี่ยครับก็คือพอเปิดมาแล้วเนี่ย
ก็คือจะเห็นว่าพอมันเป็นวันสำคัญเนี่ยครับ
วันสำคัญทางศาสนาหรือวันหยุดเนี่ยครับ

สีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลสำหรับคนจีนครับ

วันนี้เป็นวันอะไรเป็นเดือนอะไร
แถบตรงเนี้ยครับก็คือจะเป็น one gene แล้วครับ
อย่างวันเนี้ยครับเอ่อสือปารื่อ

เปิดมาปีใหม่เนี่ยครับหลายคนมีคำถามสงสัยว่า
ขึ้นปีใหม่เนี่ยมันไม่ใช่ปีฉลูเลยเหรอ
คือไม่ใช่ครับ ต้องรอให้ผ่านวันตรุษจีนไปก่อน
ภายในตัวปฏิทินเนี่ยก็คือจะมีบอกอยู่แล้วว่า

ตรงนี้ครับจะอธิบายศาสตร์จีนมี ยี่สิบสี่ ศาสตร์
วันธงชัยเนี่ยเนื่องจากสำนักเรา

ดูดวงดาววันนี้วันนี้เป็นวันมงคล

วันธงชัยเนี่ยเหมาะกับการทำกิจกรรมต่างๆ

หลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมอะครับผม

เทศกาลและวันไหว้เจ้าจีนประจำปี สองห้า

ก็คือจะเป็นวันกาลกินีครับ

วันนี้ไม่เหมาะสมกับการทำการอะไรทั้งนั้น

ไม่เหมาะกับงานมงคลสมรส
การเบิกพระเนตรหรือเปิดศาลเจ้า
สถานที่เซ่นไหว้อะไรพวกเนี้ยครับ
ตรงตรงช่วงข้างบนนี้ก็คือจะบอกว่าบอกว่า

ฤกษ์ยามในแต่ละวันโหราศาสตร์จีนนะครับ

คืออันนี้เป็นเป็นเวลาเวลาหนู ครับ

คือจะมีคำอธิบายอยู่แล้วครับผม

คือเป็นเวลา ห้า ทุ่มถึงเที่ยงคืน ห้าสิบเก้า นะ
เวลาฉลูเนี่ยคือกี่โมงถึงกี่โมงบ้าง

ทั้งหมดจะมี สิบสอง ช่วงเวลาครับ

พอมันเป็นตัวตัวเนี้ยครับตัวชง
คือตัวสีดำเนี่ยครับเป็นเวลาไม่ดี

เป็นเวลาดี คือจะมี สาม แบบ

จีเป็นสีแดง จีคือเป็นเวลาดี
แล้วก็จงเนี่ยครับเป็นเวลาปานกลางครับ

มันก็จะมีบอกปีจีนอยู่แล้ว เดือนจีน
วันจีน และช่วงเวลาเนี่ยครับ

คร่าวๆว่าเออสำหรับว่าคนจะเกิด

ต้อการความสุขที

แล้วก็จากตัวในประเทศไทย

เป็นทางสำนักโหราศาสตร์เองอะครับ
โดยนำหลักเนี่ยครับมาคำนวณดวงดาวต่างๆ แล้วก็วันสำคัญต่างๆ แล้วก็วันมงคลต่างๆด้วยครับ
กว่าจะคำนวณออกมากว่าจะใช้เวลาระยะเวลาทำตำราขึ้นมาได้เนี่ย

กว่าจะผลิตออกมาได้เนี่ยครับใช้คนงานเยอะมากๆ
เตรียมการนานมากๆครับกว่าจะออกมาเป็นปฏิทินแบบทั้งทั้งเล่มเล่มหนึ่งอะครับ
แต่จะเจอเป็นพวกแบบเอ่อปฏิทินรายเดือนอะไรพวกนี้
อันนั้นนะครับจะมีบางที่ที่เวลาผมเปิดออกมาแล้ว
พอเริ่มขายปุ๊บอาจจะโดนก๊อปไปบ้าง
เพราะว่าเหมือนแบบวันก็คือเขาจะมาดูวันสำคัญของเราแล้วก็เอาไปพิมพ์ของเขาบ้างอะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำงานอย่างนี้ทำงานแค่ช่วงปลายปีนี่หว่าแบบ
ทำขายเดือน เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เดือน หนึ่ง พอตรุษจีนปุ๊บเราก็เลิกขายครับ
แต่ไม่ใช่ครับเวลาก่อนนั้นคือเราเอาเอาเวลาไปทำแม่แบบขึ้นมาก่อน
ทำตำราขึ้นมาก่อน แล้วก็จะเริ่มเตรียมการผลิตอะไรพวกนี้ครับ
คือแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะครับตำราพวกนี้ก็คือต้องมาทำใหม่ทุกปี

ก็คือพอคำนวณออกมาเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยไปเริ่มการผลิตอีกทีหนึ่งนะครับผม
จริงๆ อุปสรรคเนี่ยครับก็เจอหลาย ๆ อย่างมากเลย
ก็ตั้งแต่เรียนจบมานะครับกลับมาที่พอเริ่มทำธุรกิจที่บ้านเนี่ย
มันจะมีทั้งปัญหาทั้งเกี่ยวกับการบริหารภายใน
ปัญหาของโรงพิมพ์เลยนะครับก็ค่อนข้างกังวลอยู่เหมือนกันว่า
บอกตรงๆเลยว่าปีนี้เมื่อเจอโควิดแล้วเนี่ยหนักมากๆ
หลายๆโรงพิมพ์ก็ที่ได้ข่าวมาก็พอมีปิดตัวไปบ้าง
ปัญหาภายในเนี่ยเป็นปัญหาเอ่อเหมือนส่งงานต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งอะครับ
ซึ่งสองอย่างเนี่ยครับเวลามาพูดแล้วพูดจริงๆกันแล้วอาจจะดูง่ายนะครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ไม่ง่ายเลยครับเอ่อเรื่องที่คิดไม่ตรงกับพ่อจริง ๆ มีหลายเรื่องมากครับ
แรกๆเลยครับเวลาไปบอกเขาเนี่ยว่าอ๋อป๊าคือต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้ดีกว่าไหม
ป๊าก็จะบอกบอกก่อนเลยนะครับทุกผู้ใหญ่ทุกคนเป็นเป็นอย่างนี้หมดบอกว่าจะบอกว่าไม่
เขาอาจจะไม่เห็นด้วยตอนแรก แต่พอเราได้เริ่มทำบางอย่างแล้วเนี่ยเริ่มตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
พอเขาเริ่มเห็นเราเป็นชิ้นเป็นอันมีผลตอบรับดีมีมีคอมเมนต์ต่างๆมากมายเข้ามาเนี่ยครับ
ผมเชื่อว่าตรงนั้นนะครับวันนั้นถึงวันนั้นเมื่อไหร่เขาก็จะเข้าใจเราเองว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันคืออะไรครับผม
ซึ่งประเพณีที่ดีงาม

ปฏิทินเนี่ยครับจะเป็นสื่อกลาง

ของขวัญชิ้นเนี้ยครับเป็นของขวัญที่ดีงามมากๆ

ผมเชื่อเลยนะครับว่าปฏิทินเนี่ยคงยังอยู่ต่อไป

ผมจะพยายามให้วัฒนธรรมของจีนนั้นเนี่ยครับคงสืบต่อไป
ให้กับคนรุ่นหลังนะครับได้สืบต่อได้ได้เข้าใจวัฒนธรรมตรงนี้ด้วย

เหมือนเราได้มาเจอญาติกันให้เราได้มากระตุ้นช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยครับผม
โปรดติดตามตอนต่อไป